ปัญหาเรื่องของกลิ่นที่มันเกิดจากเพื่อนบ้าน
เลี้ยงไก่เอาไว้กว่าสามร้อยตัวหลายปี
แล้วมันขันกันทุกวันทั้งวัน
กลิ่นขี้ไก่มันก็มีให้ดมกันทุกวัน

ก็เลยต้องโพสต์แล้วก็เอาไปร้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เจ้าของบ้านก็บอกว่าก็ผมเป็นคนรักไก่ก็ชอบไก่
แหละแล้วพอมีคนรู้ก็เลยเอาไก่มาให้เยอะมากขึ้นมากขึ้น เออ เดี๋ยว ไม่คือรักอะดีนะแต่ว่ามันก็ต้องทำที่ทำทางเลี้ยงทุกอย่างให้มันถูกต้อง
มีทางออก มีทางออกให้ มาดูหน่อยสิ แต่ไปดูก่อนว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง

และเจ้าหน้าที่เขตจรุจักรตรวจสอบบ้าน
เขาบอกว่าเป็นบ้านหรูเลยมันหลังใหญ่โตมากคุณผู้ชมเนี่ย
เห็นไหมข้างหน้าเป็นรั้วสีทองเนี่ยนะครับ
ในซอยวิภาวดีสี่สิบสี่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
เหตุผลที่ต้องเข้าไปตรวจนะฮะก็เพราะว่า
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งร้องเรียนมา

บ้านหลังนี้เลี้ยงไก่กว่าสามร้อยตัว
โอ้โหสกระปกส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนบ้านมานานหลายปีทีเดียว
จากการไปตรวจสอบบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น
มีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นมากคุณผู้ชมนะฮะ
ด้านในเต็มไปด้วยไก่เยอะแยะมากมาย
ทั้งในเล้าในกรงแบบเปิดก็มี
มีเศษขยะมีดินมีฟางมีข้าวเปลือกมีข้าวของมากมาย

คือเนี่ยค่ะไก่มีทุกไซส์ทุกสีทุกเพศ
มาหมดเลยเวลามีลมโกรกมากลิ่นขี้ไก่มันก็จะส่งกลิ่นมาทั่วบริเวณบ้าน

เพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะว่า
อยู่มาห้าปีแล้วแรกเนี่ยนะฮะก็ได้กลิ่นขี้ไก่เป็นระยะ
เวลาฝนตกก็จะมีกลิ่นแรงขึ้นแรงขึ้นนะฮะก็ดูดูอยู่จากในบ้านก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านเขาหรอกนะฮะ
ก็เห็นข้างบ้านเขาเลี้ยงไก่มาหลายตัวมากบางครั้งเนี่ยกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่โอ้โห

ไก่บินข้ามมาก็มีนะรวมทั้งขนไก่แมลงมันก็ปิวมาตกที่บ้านแหละมันก็

เจ้าของบ้านดังกล่าวไม่ค่อยชอบสูงสิงกับใครอะคือเพื่อนบ้านก็เลยไม่ไม่รู้จะไปคุยยังไงคือเขาไม่ออกมาเลยอะฮะนะครับ
ทางด้านของนายฉัตรชัยอันนี้เป็นเจ้าของบ้าน นักข่าวไปถามเจ้าหน้าที่ไปถามก็ทราบทราบเหมือนกันว่าที่เพื่อนบ้านร้องเรียนก็รู้ตนเองก็เลี้ยงมาหลายปีเพราะว่าก็เป็นคนรักไก่ นะคนรู้จักก็เลยนำเอามาให้เลี้ยงแล้วก็เพาะไปเพาะมามันก็มากขึ้นมากขึ้นมีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะแยะมากมายนะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยหนึ่งร้อยตัวลูกอีกหลายตัวเป็นร้อยร้อยตัวนะเพาะพันธุ์เองบ้างตอนนี้ไม่ได้นับเลยว่ามีกี่ตัว นะแต่ก็ประมาณสักสามร้อยได้นะฮะแล้วก็เลี้ยงหมาด้วย
ยอมรับเหมือนกันว่าเลี้ยงไก่มันมีกลิ่นจริงโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยมันก็มีกลิ่นขี้ไก่แหละรักษาความสะอาดอยู่เหมือนกันไก่ป่วยก็รักษานะแล้วก็มีการย้ายไปจำนวนนึงแล้วไปไว้ที่บ้านที่จังหวัดตากแล้วปัจจุบันเนี่ยในบ้านนี้อยู่กันทั้งหมดสิบเอ็ดคนก็ไม่มีใครบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นเลยนี่ คนในบ้านชิน ชินอืมอืมกลิ่นไปแล้วนะฮะส่วนตัวส่วนตัวไม่เคยคุยกับเพื่อนบ้านเลยพอมีปัญหาก็พยายามจะแก้ไขนะตอนนี้ก็เตรียมที่จะเอา
หรับใส่ไก่เนี่ยมาเพิ่มแล้วก็เตรียมจะขนย้ายไปที่อื่นนะครับหลังจากที่ปศุสัตว์เขาเข้าไปตรวจสอบเจรจากับเจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็พร้อมจะให้ความร่วมมือนะนะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะขนย้ายไก่ให้ก่อนนะเนื่องจากว่าถ้านายฉัตรชัยดำเนินการเองมันจะช้าเพราะต้องทำเรื่องของการติดต่อรถด้วยนะฮะก็เลยจะช่วยกันขน
ซึ่งคาดว่าจะสามารถย้ายได้สัปดาห์หน้าแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายไปเลี้ยงที่จังหวัดตากที่บ้านเขาแล้วกันนะเพื่อความสบายใจของเพื่อนบ้านแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นแล้วก็เสียงของไก่ด้วย ครับ ค่ะ เป็นโชคดีของไก่พวกนี้นะที่เขายังมีบ้านอยู่ที่แม่สอด มันก็ยังจะได้ไปอยู่ในธรรมชาติแล้วก็ไม่ถูกจับยาก ครับ